มาดูเรื่องของเพื่อนยิงเพื่อนกันหน่อยคือมาจากเรื่องที่ว่ามันมีปัญหาการทวงเงินประกันกันแต่เดี๋ยวจะมาบอกมันทวงเงินประกันอะไร
คุณผู้ชมต้องไปดูก่อนเขาบอกว่าภาพวินาทีตอนที่เขาพยายามจะบุกเข้าไปทำร้ายกันตอนที่ตำรวจเนี่ยจะคุมตัวไปสอบสวนจับตัวคนยิงได้ค่ะ
คืออันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้มันเกิดความวุ่นวายเพราะอะไร
พ่อเลี้ยงของคนตาย พ่อเลี้ยงของสุภชัยหรือว่าในบอยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีที่ตายไปหลังจากถูกนะคะในเบสซึ่งเป็นเพื่อน เอาปืนมายิง แล้วพ่อเนี่ยพอเจอปุ๊บ ก็เลยโมโหจะเข้าไปทำร้ายจังหวะเนี้ยตำรวจต้องรีบแยกออกทันทีเลยนะคะ

แค้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมตัวก่อเหตุเนี่ยเรื่องของเรื่องมันมาจากกลางดึกของวันที่เที่ยงคืนยี่สิบของวันที่ห้าสิงหาคม
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยการุณราช สามสิบสาม อยู่ที่เขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
หลังจากที่ตัวในเบสคนยิงเนี่ยก่อเหตุยิงเพื่อนตัวเองในบอยปุ๊บ
เขาก็หนีไป แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมเมื่อวานนี้
เจ้าตัวนี่แหละเป็นคนตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็เล่าให้ตำรวจฟังเลยบอกว่าตัวผมมีปัญหากับคนตายจริงๆ
ซึ่งเป็นเพื่อนกันถามว่าเรื่องอะไรล่ะถึงไปยิงเพื่อนแบบนี้
เขาบอกว่าเรื่องเงินประกันตัวเพราะคนตายนะคะในบอยเนี่ยเป็นนายประกัน
ที่มาประกันตัวเขาเองหลังจากก่อนหน้านี้เขาเคยถูกจับในคดีปืน
เมื่อ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาอ้างแบบนี้นะ
ตัวในบอยเนี่ยชักปืนออกมาจะมายิงเขาก่อนเขาเข้าไปแย่งแล้วยิงสวนออกไป
มันเป็นการป้องกันตัวก่อนที่เขาจะหนีไปด้วยความตกใจ
จากนั้นตำรวจนำตัวในเบสค่ะไปอยู่ที่จุดทิ้งปืนว่าไปทิ้งปืนไว้ที่ไหน
เจ้าตัวอ้างว่าทิ้งไว้อยู่ในริมถนนที่พื้นที่อำเภอเวียงสะ
แต่หายังไงคุณผู้ชมลองดูนะนี่พยายามจะไปหาปืนของกลาง
แต่หาไม่พบนะคะตำรวจก็เลยต้องคุมตัวในเบสไปค้นหาปืนอีกรอบ
ปรากฏว่าเจอปืนอยู่ในพงหญ้าข้างถนนค่ะ
ทีมข่าวของเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงก่อนเกิดเหตุด้วยนะคะ
เดี๋ยวรออ่านนี่ปืนที่เจออยู่ในพงหญ้านะ
กล้องวงจรปิดนี้เห็นเหตุการณ์อะไร
มันเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งคู่เพื่อนกันนะเบสกับบอย
เบสคนยิงบอยคนตายออกมาจากร้านอาหารที่ตัวเองทำงานอยู่
อันนี้นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาด้วยกัน
บอยนี่แหละค่ะเป็นคนขี่ส่วนเบสเนี่ยเป็นคนซ้อน
ออกมาเนี่ยมันมีภาพปรากฏไว้ขี่รถไปที่บ้านเช่า
จนกระทั่งไปเกิดเหตุขึ้นแล้วมีกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้เคียงกัน
บันทึกเสียงปืนเอาไว้ได้ถึงสองนัดติดกัน
ตอนนั้นเสียงปืนที่ดังขึ้นคือเที่ยงคืนสิบหกนาที
คุณดนระวีผู้สื่อข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปดูกันหน่อย

ปรากฏว่าเจอนะมีคราบเลือดติดอยู่ที่พื้นถนนด้วย
แล้วใกล้กันที่รั้วสังกษีเนี่ยพบร่องรอยกระสุนปืนเนี่ยทะลุ หนึ่งจุดนะคะ
นี่นี่ตรงนี้ชี้ให้ดูเนี่ยคุณดนรวีบอก
พ่อของในเบสอายุห้าสิบหกปีเปิดใจกับทีมข่าวนะคะ
บอกปกติแล้วจริงนะลูกชายในเบสเนี่ยก็ไม่เคยค่อยจะมีเรื่องอะไรกับใคร
และเอาจริงก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับผมด้วย
เพราะลูกผมออกไปทำมาหากินด้วยตัวเองตั้งแต่อายุยี่สิบแล้ว
เจอกันบ้างเดือนละประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะนี่พ่อเล่านะ
ไม่รู้หรอกที่ผ่านมาลูกจะไปมีปัญหาอะไรกับใครบ้าง
ก็เห็นว่าเป็นคนรักและจริงใจกับเพื่อนมาโดยตลอด
ส่วนคนตายเนี่ยผมไม่รู้จักหรอกนะ
วันที่เกิดเหตุผมก็ไม่ได้ยินเสียงปืนอะไร
เพราะบ้านอยู่ซอยตรงข้ามกัน
จนเช้าตรู่ของอีกวันหนึ่ง
ลูกชายโทรมาบอกว่าอยากจะมอบตัว
ผมไปยิงเพื่อนแล้วก็เลยตกใจ
ทีนี้ก็บอกว่าให้ไปมอบตัวซะยืนยันนะ
พ่อบอกว่าพ่อจะไม่ยื่นขอประกันตัวนะคะ
ส่วนลูกสะพ้ายก็ไม่ได้สนิทกัน
ก็เพิ่งเห็นว่าคบหากับลูกชายไม่กี่เดือน
ก่อนหน้านี้ก็เลยอยากจะบอกว่าขอโทษแล้วกัน
พ่อแม่ของครอบครัวในบอยคนตาย
ก็เคยขอโทษกันไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ เรื่องมันเกิดมาแล้วผมก็ขอโทษจริงๆขอโทษอีกครั้งก็ได้ ผมโทษจริงใจจริงๆผมเข้าใจว่า
เรื่องของคดีนะคะพี่ผู้ชมค่ะ

ยื้อแย่งปืนกันสุดท้ายคือเขาแย่งปืนมาได้
เขาก็เลยต้องยิงใส่ในบอยด้วยการที่จะป้องกันตัว
หลังก่อเหตุเขาหนีไปบ้านเพื่อนที่อำเภอเวียงสาค่ะ
แต่ก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าริมถนน
เพราะเพื่อนไม่ยอมให้มาซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหลังนี้
ตัดสินใจมามอบตัวกับตำรวจ
ส่วนเรื่องอื่นๆ เจ้าตัวบอกเขาขอไปให้การในชั้นศาลแทนนะคะ
บอกว่าพอไปสอบปากคำพยานก็ได้ความมาแบบนี้
ทั้งคู่เนี่ยเบสกับบอยเป็นเพื่อนกันก็จริง
มีปัญหากันเรื่องปืนกระบอกที่เอามาใช้ก่อ

และโดนยึดปืนไปได้สองกระบอก
ไปซื้อปืนกระบอกนี้แล้วให้เก็บเอาไว้ใช้

ทีนี้เพื่อนคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า

ยังกำกุญแจรถอยู่ในมือด้วยนะคะ

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองค่ะ

แล้วเรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง

ตำรวจขังไว้ที่ศาลฟือฝากขังศาล
จังหวัดสุราธานีก็ตั้งแต่เที่ยงวันนี้แล้ว
และที่สำคัญครอบครัวบอกไม่ประกันตัวด้วยนะคะ